พรุ่งนี้นะคะหลายคนอยากทำบุญคำว่าทำบุญนี่คือทำให้ครบ
ตื่นให้เช้าตักบาท ตอนเย็นไปวัดเวียนเทียน อ่า เอออ่า
แต่บางคนบอกเอ๊ะหรือเราจะทำได้แค่เวียนเทียนตอนเย็นนะ
ครึ่งเดียวเหรอ ตื่นไม่ทันค่ะมีคนอาศัยช่องว่างตรงเนี้ย
บอกฉันเองเดี๋ยวฉันไปตักบาทให้แทนแต่จ่ายมานะ
รับจ้างตักบาทตอนเช้าตื่นให้ ธุรกิจใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่เหรอคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าบุญบังใบสังขพันธ์
เขามีการโพสต์ภาพแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็โพสต์แพ็คเกจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้คุณเลือกเลยว่าอยากจะได้แพ็คเกจไหนนะคะเขาบอกเขาจะไปตักให้
สิ่งที่คุณทำอย่างเดียวคือ กรวดน้ำค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยนะคะเขาบอกเขาเปิดให้บริการทำบุญแบบมิติใหม่
รับจ้างตื่นมาตักบาทให้สำหรับคนที่ไม่ชอบตื่นเช้า
หรือคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศวัดก็น้อยนะคะ
ตักบาทก็ไม่รู้จะตักยังไงบางคนยุ่งธุรกิจรัดตัว
ง่ายค่ะบอกว่าโอนเงินมาแจ้งชื่อแจ้งนามสกุล
ทีมงานจะไปใส่บาทให้แต่เช้าเลยและจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
ส่งให้คืนไปสำหรับชุดตักบาทชุดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ประกอบไปด้วยอาหารหนึ่งอย่างข้าวสวยขนมน้ำไม่จำกัดจำนวนชุด
คุณอยากใส่มาวันนี้เป็นวันเกิดของคุณคุณอยากใส่สักร้อยชุด
คุณก็โอนมาจำนวนคูณไปเนี่ยนะคะและหากต้องการก็อาจจะต้องเพิ่มนะต้องการ
ดอกไม้เพิ่มเก้าบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณชุดละ
เขาเป็นชื่อร้านเขาเองค่ะชื่อว่าร้านบุญบังใบ
นี่แหละบอกว่ามีการจัดแพ็คเกจสามระดับคุณสามระดับเป็นวันนะ
สามวันห้าวันสิบวัน เมนูอาหารแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก เป็นคอร์ส อ่าเป็นคอร์สเลยเหรอคะ
จะเริ่มสามวันก่อนก็ได้ถ้ามัน work ก็ค่อยจัดไปสิบวัน คุณแต่เอาจริงๆคือ แล้วอย่างนี้ใครได้บุญ ไม่

หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ต

ฝั่งแรกก็ชื่นชมเอาไอเดียดีนะ
เป็นธุรกิจที่ธุรกิจใหม่ค่ะ

เคยได้ยินว่าความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเอง บุญก็ เช่นกันคนไหนทำคนนั้นได้เปรียบเสมือน เอออะ
ถ้าคุณหิวคุณก็กินคุณก็จะได้อิ่มคุณ

ดิฉันก็ไม่อิ่มเนอะ เออคุณก็ไม่อิ่มสิอ้าว

เพราะว่าเราเป็นคาราวาสเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ไง

นักคิดนักเขียนวัดสร้อยทองค่ะ
ออกมาไลฟ์สดเลยนะ ไม่ใช่ตอบคำถามอย่างเดียวไลฟ์สดยาวเลย เอาไปฟังเสียงพระมหาไพรวัลย์ค่ะ มันจะได้บุญไหมได้ก็ได้มันได้นะโยมแต่ว่า อานิสงส์เนี่ยมันไม่เท่ากับความตั้งใจที่เราจะทำเองหรอก อืมยังยังนอนอยู่
จะได้บุญยังไง มันยังนอนมันยังมันยังนอนมันยังหลับอยู่เนี่ยมันมันจะได้บุญยังไงอะมันไม่
เหมือนว่าเราได้ทำด้วยตัวเองหรอกมันได้จิตตอนที่มันทำด้วยตัวเองกับจิตที่มันมัน มันสั่งคนอื่นทำเนี่ยมัน
มันคนละอย่างกันนะโยมแต่มาว่ามันคนละอย่างกัน
แต่ถ้าเราได้ทำเองด้วยความตั้งใจด้วยตัวเอง
แต่มาว่า นะอานิสงส์มัน มันมากกว่าเยอะกว่า
สรุปสั้นแบบนี้นะคะท่านบอกว่า
เงินซื้อบุญไม่ได้การทำบุญขึ้นอยู่กับใจ
ถ้าคุณตั้งใจจะตื่นเช้านั่นคือการตั้งใจออกไปทำบุญ
พระมหาภัยวันบอกว่าถ้าคุณนอนอยู่
ใจคุณไม่ได้อยากจะบอกตัวเองให้ไปทำบุญ
แล้วคุณจะได้บุญได้อย่างไร
นี่เป็นคำตอบลองพิจารณาดูเอาเองนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ใครจะตื่นเช้าไปทำบุญไปตักบาท
ก็ตามสะดวกตามสบายเลยแล้วกัน
แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่าดอกบัว แพง แพงล่ะสิ แพงแน่เลย
แต่ว่าคนที่ดีใจมากเลยก็คือพ่อค้าแม่ขายนะคะ
โดยเฉพาะพ่อค้าในพื้นที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าช่วงนี้ยอดสั่งซื้อเยอะเลยวันมาคะ
บูชานะคะเขาบอกเขาดีใจเพราะว่าปกติช่วงเวลาที่ผ่านมา
ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันนะคะดอกบัว
เพราะว่าวัดไม่จัดกิจกรรมเวียนเทียน
คนไปวัดก็น้อยดอกบัวก็ไม่มีความต้องการ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าช่วงที่ไม่มีโควิด
สั่งจะอยู่ที่วันละ ห้าพันถึงเจ็ดพัน ดอก
แต่ช่วงโควิดน้อยมากเลยวันละ สองพัน ดอก
แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าเอาก็เอา สองพัน ดอกก็ยังดีค่ะ